ท่านผู้ชมครับที่ชนบุรีนะครับหญิงสาวคนหนึ่งเธอน่าสงสารมากนะฮะ
เพราะว่าขาพิการนะครับก็อยู่แถวบริษัทนะครับ
ปรากฏว่ามีรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อเนี่ย
ขับอยู่ในพื้นที่บริษัทไปทับเธอเข้า

คุณแม่พอรู้ข่าวมาดูลูกสาวเนี่ยร้องไห้แทบขาดใจครับ
ผู้ที่เสียชีวิตนี่ชื่อนางสาววนิดานะครับ
อายุยี่สิบเจ็ดปีนะฮะน้องก็พิการที่ขาด้วยนะครับ
ส่วนคุณแม่เนี่ยที่ร้องไห้อยู่นะครับ
ชื่อนางสาวสาวิตรีโลมาทองนะฮะ

อยู่ที่ใต้ท้องรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อนะฮะตรงล้อรถพอดีนะครับ
ในสภาพที่ศีรษะก็ถูกล้อเนี่ยเหยียบเข้าไป
คือต้องใช้ผ้าคลุมเอาไว้นะครับเพราะว่า สมองของน้องนี่แบบโอ้โห
คือศีรษะแตกหมดเลยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านมาบคาหวาน
ที่ตะบนเขาไม้แก้วอำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
คนขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อชื่อนายฉัดชัยทองสุก
เขาไม่ได้หลบหนีไปไหนนะฮะนี่ฮะก็ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
บอกว่าตอนนั้นเพิ่งกลับมาจากขนดินขับรถไปขนดินมา
กำลังจะถอยรถจอดในลานกว้างของบริษัทตรงนี้
รถอยู่ข้างหลังเนี่ยฮะรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
คือเขายืนยันว่าเขาก็ดูแล้วว่าไม่เห็นใครดูดีแล้วนะครับ
ทีนี้พอถอยหลังเนี่ยรู้สึกมีความผิดปกติเกิดขึ้น
เหมือนกับมีอะไรมันหนุนอยู่ที่ล้อ ถอยต่อไม่ได้
ก็เลยจอดรถลงมาดูพอลงมาดูตกใจฮะ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนอนแน่นิ่งอยู่ใต้ล้อ
ลักษณะถูกเหยียบไปแล้ว ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับ
ซึ่งก็พบว่าเธอก็เสียชีวิตไปแล้ว
วันนี้เราไปที่วัดตะเคียนทองนะครับ
อยู่ที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบังละมุงนะครับ
บำเพ็ญกุศลที่นี่นะครับทุกผู้ชมครับ

คุณแม่ก็ยังโศกเศร้าเสียใจยังทำใจไม่ได้ครับ
ต่อการจากไปของลูกสาวนะฮะ
คุณแม่ของน้องเนี่ยบอกกับเรานะครับบอกว่า
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นที่พักที่อยู่ในบริษัท
ซึ่งคุณแม่กับน้องที่เสียชีวิตเนี่ย

ก่อนเกิดเหตุแม่ออกไปทำธุระข้างนอก
ที่ด้านนอกบริษัทนะครับช่วงสายสายวันนี้
ได้รับโทรศัพท์บอกว่าลูกสาวถูกรถเหยียบ
แม่ก็รีบกลับมาดูปรากฏว่าพอมาถึงเนี่ย
โอ้โหคือรถแบบบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ

แม่ก็เนี่ยฮะก็อย่างที่ท่านเห็นครับก็ร้องไห้อยู่ที่ ล้อรถที่มีศพลูกนะครับ
คือคุณแม่บอกว่าไม่ติดใจนะฮะทางเรื่องของคดีอะไรพวกนี้นะครับ
เนื่องจากคนขับรถพ่วงคันนี้นะฮะคือนายฉัดชัยกับครอบครัวของเธอ
ก็สนิทสนมรู้จักกันมานานทำงานในบริษัทเดียวกัน
พักอยู่ใกล้ใกล้กันเชื่อว่านายฉัดชัย
ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ขณะเดียวกันนายฉัดชัยนะครับวันนี้ก็บอกกับเรานะครับ
ก็คุยกับเราฮะเขาก็โศกเศร้าเสียใจแล้วครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ถอยรถจะเข้าที่จอดรถ
ซึ่งจะถอยแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
แล้วก็รู้สึกว่าล้อเนี่ยมันติดติดยังไม่ทราบสาเหตุก็จอดรถลงมาดู
ก็พบว่านางสาววนิดาเนี่ยถูกล้อรถทับแล้วก็เสียชีวิตอยู่แล้วนะครับ
ก็เลยโทรบอกเจ้าหน้าที่โทรบอกแม่ของผู้ตายเขาก็ยอมรับผิด

เพราะว่าก็รู้จักแล้วก็สนิทสนมกับผู้ตาย
แล้วก็ครอบครัวของผู้ตายดียินดีรับผิดชอบทุกอย่าง
ส่วนเรื่องทางคดีเนี่ยตำรวจบอกว่าก็ต้องสอบสวนกันอย่างละเอียดต่อไป
เกี่ยวเรื่องความผิดพลาดเกิดขึ้นของเหตุการณ์ในครั้งนี้นะฮะ